เอาอย่างนี้คุณไปดูคนในแวดวงบันเทิงกันบ้างไหม
เขาบอกโอ้โหเรียงแถวถูกกันเต็มเลยจ้า
มากันที่แม่อ๋อมสกาวใจกันก่อน
เจ้าพ่อจอมทัพเป็นไงวาดรูปเห็นไหมคะ
คุณเห็นเลขไหมคะ อะวาดรูปเขียนเลขหนึ่งสี่ เห็นใช่ไหมที่วงกลมไว้น่ะ
แต่แม่อ๋อมบอกพริกแพงซื้อหกสามหนึ่งได้ไหม
ปรากฏถูกเลขท้ายสามตัวเก้าใบจ้า

ก็ไม่รู้เหมือนกันนะดิฉันไม่เข้าใจว่าพลิกยังไง

คนต่อไปค่ะมาดูคนนี้หน่อย
นี่คุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้

พัน บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปทำบุญสร้างสถานปฏิบัติธรรมเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนคนนี้ปังทุกงวดพี่มัมลาโคนิค
ถูกติดกันมาเป็นงวดที่เท่าไหร่คุณ
ที่เท่าไหร่ฮะ โอ้โห ยี่สิบแปด
แล้วโอ้โหงวดนี้ถูกเลขท้ายสี่สามสองค่ะสิบสองใบ
ก็รับไปเลย สี่หมื่นแปดพัน บาท ดวงเฮงแบบไม่มีพักค่ะครับ

พี่อาร์ตพศุตม์ค่ะโชว์ ลอตเตอรี่เลขท้ายอ่าฮะ
จ็ดห้า คุณดูดิโชว์กี่ใบสิบเอ็ดใบ โอ้ ครับ
บอกว่านานมาทีแต่มาแล้วปัง
พี่อาร์ตก็แหมรับไปหน่อสองหมื่นสองค่ะ
บอกว่าชิวผมอยากจะชิวเหมือนพี่เขานะ

สลับแบบพลิก ไปพลิก มา ช่องทางหลัก ก็
ใครชอบตัวเลขแบบไหนเขาก็ไปสลับกันแบบนั้นแหละ

ก็เมื่อกี้คุณขวัญบอกว่าบางคนก็ปังทุกงวดใช่ไหม อ่า
แต่พวกเราเนี่ยเขาปังทุกงวดแต่เราเนี่ยปวดปวดใจทุกครึ่งเดือน

เราพังทุกงวดนะคะไม่เป็นไร ครับ
เราแสดงความยินดีกับคนอื่นแค่นี้เราก็สุขใจแล้ว